คุณผู้ชมคะจากกรณีที่ไทยรัฐของเรามีการนำเสนอข่าว
เรื่องของการไปบุกสำรวจแล้วก็เห็นมีคนไปกัน
เพราะว่าตอนหลังเนี่ยมันเหมือนกับมันกลายเป็นกระแสเป็นเทรนด์
อย่างที่ขึ้นพาดหัวร้างมาแรง
วัดร้างสำนักสงร้างอะไรต่างที่ร้างเนี่ย
คนเริ่มไปพิสูจน์คนเริ่มไปค้นหาตัวเลขเพราะอะไร
ก่อนหน้านั้นที่วัดร้างแห่งหนึ่งนะที่คนเข้าไปเจอแล้วถ่ายว่า
ทำไมวัดร้างจังเดี๋ยวถ้าถูกลอตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวจะมาบูรณะให้
แล้วเขาถูก เออถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
มันก็เลยเป็นกระแสพอเป็นกระแสเสร็จ
มันก็มีสำนักเขาช้างถ้ำพลองคุณผู้ชมค่ะ

เป็นวัดร้างอยู่ติดตรงหน้าผา

เพราะว่าอะไรคุณจำเป็นจะต้องปีนป่ายไอ้เถา
วันที่คุณเห็นอยู่ตรงนั้นมันจะมีเถาวันยาวแล้วขึ้นไปแบบนั้น
แต่นี่ร้างแล้วนะฮะเขาปิดกั้นไว้นะครับ

ชาวบ้านบอกว่าอยากให้มีการบูรณะ
เพราะว่าอันนี้ชาวบ้านเรียกว่าเป็นสำนักสงฆ์
เพราะเป็นสำนักสงฆ์ที่สวย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันอยู่ติดตรงนั้นนะคะตรงหน้าผา

คนทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่ก็เดินทางมาดูความงามของสำนักสงฆ์ที่นี่กัน
เป็นจำนวนมากและแน่นอนอย่างที่เราบอกไปว่า
หลายคนพยายามจะมาหาเลขเด็ดเอาไปเสี่ยงโชค
ทีนี้เนี่ยตรงนี้ค่ะมันก็จะมีเจดี
เจดีที่เป็นการบรรจุอัฐิหลวงพ่อคง
ซึ่งหลวงพ่อคงเนี่ยเป็นพระผู้ก่อสร้างสำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ
แล้วเขาก็พยายามไปดูตัวเลขกัน
เขาบอกว่าจะมีรูปหลวงพ่อคง
แล้วมันมีลักษณะเหมือนมีรอยสัก

คุณผู้ชมดูตรงไหล่ขวาของหลวงพ่อคงนะฮะ
หลวงพ่อคงจันทนะโชโตนะฮะ
เขาช้างถ้ำพลองของราชบุรีแห่งนี้
นี่มีคนก็ซูมไปดูนะ
ซูมไปดูว่าเอ๊ะเป็นเลขอะไร

มีคนเขาบอกว่ามันคล้ายกับเลขเจ็ดแปดสามมา
หรือบางคนตีไปเลขหกสองสามก็แล้ว

เขาก็ตีตัวเลขจากลายชั้นหินค่ะคุณ
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นตัวเลขสาม

เขาก็เอาเลขปีพศที่สร้างขึ้นมาเนี่ย

ครับ หลายคนบอกว่าเป็นเลขสองห้าหนึ่งห้าค่ะ
อันนี้เห็นชัดเห็นชัดเพราะอะไรคุณ
ตรงกระเบื้องเนี่ย นี่เขาเขียนไว้ สร้างพศสองห้าหนึ่งห้านี่เราปรับแสงให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดเจนหน่อยนะค่ะค่ะใช่เออ
บางคนก็เอ๊ะมีเลขสองห้าหนึ่งห้ามาอีกแล้ว
ค่ะก็หลายคนก็เอาเลขตรงนี้ไปเสี่ยงโชคนะคะ
แล้วก็มีคนก็ไปบอกไปบนนะว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัลใหญ่จะกลับมาบูรณะสำนักสงฆ์ที่นี่นะคะ
ใช่แล้วก็มีตรงหน้าผาเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหม สาม เจ็ด แล้วก็มีตรงพระพุทธรูปเอ๊ะเรามี ภาพไหมตรงพระพุทธรูป อ่า ใช่ ค่ะ อ่า
ซึ่งเหมือนพระพุทธรูปท่านมีหนวด มีไหมพระพุทธรูปมีหนวดเออ นี่นี่พระพุทธรูปด้านใน
ส่วนที่หน้าผาด้านล่างเนี่ยตรงฐานเนี่ยคุณฐานพระพุทธรูปนี่คือพระพุทธรูปมีหนวดใช่ไหม
ด้านล่างขอเอาขอเอาแถบบาร์ลงนี่ที่เราทำไว้ให้ ลักษณะบางคนบอกเอ๊ะสามเจ็ดหรือเปล่าบาง คนบอกเอ๊ะสามหกหรือเปล่า ค่ะ อืมอ๋
นี่คุณผู้ชมลองดูให้ดีนะครับนี่เราก็พยายามที่จะวงไว้ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ
ใช่ ว่าชาวบ้านเข้ามาสำรวจตรวจสอบแล้วอาจจะเห็นเป็นเลขเนี่ยอืม
ชาวบ้านในพื้นที่นะคะนายประหยัดค่ะทอนกระโทกอายุห้าสิบห้าปีบอกแบบนี้นะ
ตั้งแต่ไทยรัฐทีวีของเราเสนอข่าวไปเอาจริงเลยผมเห็นนักท่องเที่ยวมากันเต็มเลย
บางคนมาไกลนะจากนครปฐมก็มี บอกมาชมความแปลกและความสวยของสำนักสงฆ์แห่งนี้
แล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาจะได้ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านค่ะ
ปล่อยร้างมันก็จะเสียดายค่ะ มีครับวันมาจากนครปฐมครับพอจะออกช่องช่องช่องสามสิบสองปุ๊บตอนเช้าเขามาถามผมว่า เขาจะเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าตอนนี้ผมก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาเพิ่งถ่ายทอดอยู่ครับกำลังโปรโมทอยู่ครับ เป็นโปรโมทของสถานที่ท่องเที่ยวของศาสนาพุทธ ศาสนาทุกศาสนาก็มาดูได้ครับ เที่ยวมาชมขอฝากทางไทย
ให้โปรโมทหรือว่าให้โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้
ยานุสิตของ ศาสนาพุทธมามาเป็นที่ท่องเที่ยว

ชาวบ้านเขาก็ไม่มีงบประมาณที่จะมาบูรณะสังขรณ์ครับ

ขอให้ไทยรัฐช่วยได้ไหมชาวบ้านบอก

รูปปั้นรูปเหมือนของหลวงพ่อคง
ชาวบ้านบอกไม่รู้ใครเป็นคนเอาเชิญไปไว้ที่ไหน
อยากจะให้อันเชิญรูปปั้นมาประดิษฐานอยู่ที่เดิม
ชาวบ้านจะได้กราบไหว้ขอพรกันนะคะ

เดี๋ยวเขาบอกว่าจะไปร่วมประชุมกับทางกรมศิลปากรป่าไม้

จะหารือแนวทางในการบูรณปฏิสังขร
สำนักสงฆ์เขาช้างถ้ำพลอง
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศาสนาต่อไปค่ะ
สวยนะเขาบอกว่าถ้าขึ้นไปที่ถ้ำได้นะคุณนะ
ถ้ำก็จะมีหินงอกหินย้อย
แล้วก็มันส่องแสงระยิบระยับ

เออเนี่ยชาวบ้านบอกแบบนี้มันน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้

แต่เรื่องของความเชื่อช่วงนี้ร้างมาแรง
สถานที่ร้างไหนคนก็แห่ไปดูตัวเลขกันนะครับ